เรื่องของรถไฟกับรถทั่วไปกันก่อน
ทางอันนี้เดี๋ยวจะไปดูว่ามันเป็นทางลักผ่านหรือเปล่า
ทางลักผ่านก็คือทางที่เดิมเนี่ยมันไม่ได้เป็นทางที่ให้รถเนี่ยข้ามทางรถไฟ
แต่ว่าเนื่องจากที่กลับรถหรืออะไรก็ตามแต่มันไปอยู่ไกลครับ
บางชุมชนก็เลยมีการทำทางลักผ่านขึ้นมายับขนาดนี้

สุราธานีครับมีเหตุรถเก๋งนะครับชนกับขบวนรถไฟถูกลากไปอยู่ข้างทางนะครับ
เพราะดีไม่มีใครเสียชีวิตบาดเจ็บสองครับ
ตำรวจเร่งสอบสวนหาข้อเท็จจริง
อุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถไฟครั้งนี้
เกิดขึ้นบริเวณทางตัดรถไฟบ้านหนองชุมแสง
พื้นที่หมู่แปดตะบนบ้านซ่อง

จังหวัดสุราธานีครับเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นี่เอง

ขวาของรถพังยับครับส่วนขบวนรถไฟเนี่ย
ไม่ได้รับความเสียหายมากนักจึงเดินทางต่อไปได้

ขบวนรถไฟจากใต้เมื่อวานนี้ประสบปัญหาเสียเวลาเยอะนะครับ
เพราะว่าบางจุดนั้นน้ำท่วมขังครับ
เรื่องต้นเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้บาดเจ็บสองคน
ซึ่งทีมอาสากู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล
สมเด็จพยุพราชเวียงสะไปก่อนหน้านี้
ทราบชื่อคือนายธีระหนูเพชรอายุห้าสิบปี
หัวแตกครับแล้วก็นางปิยพรศรีประเสริฐ
อายุสี่สิบสามปีมีบาดแผลฉีกขาดบริเวณศีรษะ
จากการสอบสวนทราบว่ารถเก๋งคันนี้นะครับ

ซึ่งเป็นถนนคู่ขนานกับรางรถไฟ
เมื่อถึงที่เกิดเหตุนะครับเป็นจุดตัดทางรถไฟ

และเป็นจังหวะเดียวกับที่ขบวนรถไฟที่
ไปยังสถานีสุราธานีเนี่ยแล่นมาพอดีครับ
ว่าคนขับอาจจะไม่ชำนาญเส้นทาง
ไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีจุดตัดรถไฟอยู่นะครับ
ไม่เห็นรถไฟหรือไม่ทันระวังก็ไม่รู้แหละ
ชนเข้ากับขบวนรถไฟอย่างจังรถถูกลาก
ไปอยู่ในสภาพกลับหัวมาอีกทางหนึ่งนะฮะ
ตำรวจจะสอบสวนข้อได้จริงอีกครั้งนะครับสำหรับจุดเกิดเหตุบริเวณนี้เนี่ย

เคยเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนกับรถยนต์อยู่บ่อยครั้ง
มีผู้เสียชีวิตก็มี จึงมีการเอาป้ายมาเตือนให้ระวังอันตรายมาติดเอาไว้ ครับ
และขอให้ผู้ใช้เส้นทางนะครับ ไปอีกแค่ห้าร้อยเมตรเอง

ถูกไปลอดใต้สะพานมานิดเดียวเองครับ

แต่ก็ยังมีชาวบ้านนั้นฝ่าฝืนเรื่อยมานะฮะ
ทางแบบนี้คือทำจนเป็นทางใช้ประจำแล้วล่ะ
แต่ภาษารถไฟเขาเรียกทางลักผ่าน
ใช่ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะ

จริงคือทั่วประเทศเรามีเส้นทางเป็นทางลักผ่านอย่างนี้เยอะ
เพราะว่าประชาชนบอกว่าถ้าไปจุดที่เขาทำไว้มันไกล
ก็แอบทำขึ้นมาเองตามชุมชนตามหมู่บ้าน
ดีกว่าไม่ได้มีโอกาสขับรถขี่รถอีกเลยนะคะ